อะกลับมาดูเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
วันนี้มีเหตุการณ์หวัดเสียวเกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะ
รถเก๋งชนกับรถมอเตอร์ไซค์แถวแถวทวีวัฒนานะคะ
รถสองคันนี้ชนกันแล้วมีผู้บาดเจ็บก็คือคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
ขาขาดค่ะแล้วกระเด็นตกลงไปในคลอง
นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนและกู้ภัย
ก็พยายามลงไปในคลองเพื่อที่จะงมหาของผู้ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์
เพื่อนำไปให้แพทย์ช่วยต่อให้นะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์บนถนนเรียบคลองใยหลงตำบลทวีวัฒนาอำเภอไซน้อยค่ะ
สภาพรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือพังยับเยินเนี่ยดูรถเก๋งก็หล่นลงไปแบบนี้นะคะ
ผู้บาดเจ็บที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้คือคุณลุงมงคลชัยนะคะอายุหกสิบสามปี
ขาขวาท่อนล่างขาดแล้วกระเด็นตกลงไปในคลองค่ะ
กู้ภัยนำตัวคุณลุงส่งห้องฉุกเฉินก่อน
แล้วก็งมหาขานะคะเพราะว่าอาจจะยังมีโอกาสได้ต่อขาให้ได้นะคะ
เจ้าของรถเก่งคือคุณธีรพัฒน์บอกว่าขับรถมากำลังจะไปงาน
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะมอเตอร์ไซค์ขับตัดหน้ากระทันหันเลยชนฝั่งขวา
จนขาขาด แล้วด้วยความตกใจก็เลยหักรถหลบจนรถพุ่งตกลงไปในคลองนี่แหละค่ะ แล้วมอไซค์เป็นไงบ้างเนี่ย ฮะ ขาขาด มอเตอร์ไซค์ขาขาด ก็แกหักมาเงี้ยขาก็
อยู่อย่างนี้ไงก็ชนกลางพอดีเลยค่ะ ลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าพ่อขี่รถมาตลาด
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามนะคะหาขาพ่อให้เจอเพื่อส่งให้คุณหมอนะคะช่วยผ่าตัดต่อขา
ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าค่ะ